พูดเสร็จปุ๊บให้เอาเนี่ยแทงตรงไหนก็ได้ แล้วถ้าเกิด สมมติไอ้นี่มันเด้งขึ้นมาก็อืม

จะแทงให้ยับเลยอะ

ทำไมกูจะแทงมันได้อย่างนี้เหรอ

เป็นคนอะไรที่คิดแบบนี้นึกออกว่า

ทางอีสาน
มึงเปลี่ยนจากคำให้พี่ปาล์มแทงเป็นให้พี่ปาล์มโดนดีกว่า

อีกสิเอา สิ เอาผม เองก็ได้ผมเองก็ได้มามามามามาแทงเองมา เอาละ โดน ยัง เอ่อวันนี้

มันสำนึกอะ อ้าวยังไม่โดน เอ่อมาร์ค
เก้น แทงเองใจเด็ด อ่า

เอ่อ

อะ เฮ้ยอย่างเว้ย

แทงเองกูชอบความเสี่ยง ชอบ รายการปลิวแน่เลยว่ะวันนี้ ไม่โดน เอ่ออัลวาโร โมราต้าอะไป
โอ้โห อ่า ตกลงมันจะเด้งขึ้นมาใช่ไหม เช็คดีๆนะ มัทเทียสเราต้องรอ
เราต้องรออีกกี่อีกกี่ช่องวะเนี่ย

พริกพริกอยากให้กูโดน

แทงให้สุดชอบจังเลย ชอบอยากได้ยินแบบนี้

ย เรียบร้อย เห็นไหม เห็นไหมกูบอกแล้ว ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไร

มึงไม่ต้องกำจัดใครเลยกูคนแรกที่โดนกำจัด